มาต่อกันที่คอนเสิร์ตใหญ่นะคะสิบปี Never Say Cutz ของฮิปฮอปสุดหล่อพี่เวย์ไทเทเนียม
ซึ่งงานนี้เนี่ยพี่เวย์บอกว่าเตรียมขนทัพศิลปินฮิปฮอปไปร่วมแจมกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่ามีกิจกรรมเอาใจวัยโจ
เล่นเกมประกวดแรปโชว์บาสเก็ตบอลตัดผมก่อนจะไปฟังเพลงมาราทอนแบบหกชั่วโมง
บัตรกันได้แล้วนะคะคุณผู้ชมวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้แล้วนะ
ส่วนเพื่อนซีอย่างแบงค์แคลชแล้วก็หวานใจโอซาแวงเขาจะมางานนี้ด้วยหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ

แบงค์คาร์ดมาเป็นกรรมการในวันตัดสินใจตัดตัดรอบ
ใช่ครับศิลปินหน้าใหม่